ไปดูบรรยากาศของการเตรียมงานเข้าพรรษากันหน่อย
หลายจังหวัดในภาคอีสานก็ตอนนี้นะคะ
มีการเตรียมความพร้อมเรื่องการแกะสลักเทียน
เราเคยนำเสนอที่โคราชนะคะว่า
ตอนนี้เนี่ยมีการแกะสลักเทียนรูป
หมูป่าแล้วก็น้องทั้งสิบสามคนทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ตอนนี้เนี่ยคืบหน้าไปเยอะแล้วคุณผู้ชม
นี่ค่ะออกมาเป็นรูปเป็นร่างชัดเจน
มีรูปหน่วยซิลนักประดาน้ำน้องทั้งสิบสามคน
อยู่ในส่วนหนึ่งของขบวนแห่เทียนพรรษานี้ด้วยนะคะ
นี่เป็นงานของเขตเทศบาลนครนครราชศรีมานะคะ
โดยในเทียนเลิศศรีสินหัวหน้าช่างแกะสลักขบวนเทียนพรรษาวัดโพ
และนางมารสีหรืออาจารย์แม้วมิ่งสิริรัตน์
อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนสุรนารี
ที่เป็นผู้ลงมือปั้นรูปเหมือน สิบสาม ชีวิต ทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ก็เล่าให้เราฟังแล้วก็บอกว่าตอนนี้กำลังเร่งแกะสลักขบวนแห่เทียนพรรษา
ให้ทันส่งเข้าร่วมประกวดในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษานี้อยู่นะคะ
ซึ่งเรื่องราวของหมูป่าที่นำมาเป็นส่วนหนึ่ง
ถือว่าสร้างความฮือฮามากเลยนะคะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปปั้นจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวง
นายนรงศักดิ์โอสธนากรอดีตผู้ว่าราชการเชียงราย
หมอภาคอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดานนักประดาน้ำชาวอังกฤษ
ที่พบทั้งสิบสามชีวิตเป็นชุดแรกเนี่ย
ก็ปั้นอยู่ในนี้ด้วยและยังมีหน่วยซิล
มีเจ้าหน้าที่ที่มาให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นการระลึกนึกถึงเหตุการณ์สำคัญของประเทศไทย
แล้วก็เป็นการให้กำลังใจชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกท่าน

ชาวโคราชเองก็บอกว่านี่แหละอยากจะเชิดชูวีรกรรม
ให้กับทุกฝ่ายที่ทำงานประสบความสำเร็จด้วยดี

ส่วนภาพรวมอื่นในการแกะเทียนพรรษาของวัดโพ
และชาวโคราชครั้งนี้ก็คืบหน้าไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เร่งมือทำงานกันทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ
เพื่อให้ขบวนแห่เทียนพรรษานั้นเสร็จทันเข้าประกวด
คุณผู้ชมก็รอชมความสวยงามแบบอลังการอย่างนี้ได้นะคะ
ในช่วงเทศกาลแห่เทียนพรรษาของชาวโคราช ยี่สิบเจ็ด ถึง

ที่สนามหน้าสารกลางจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็ถนนรอบบริเวณอนุสวรีท้าสุระนารีจ้า

งานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นงานประเพณีประจำปี
ที่ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งงาน
เราจะได้เห็นความสวยงามของเทียนพรรษา
ที่ช่างสินเขาแกะด้วยความประนีตบรรจง

แล้วก็เรื่องราวเด่นประจำปีแต่ละครั้งก็มีเหมือนกัน

ไปกันได้นะครับเชิญชวนไปเที่ยวกันที่โคราช